คุณล่ะ โหลดหรือยังคะ รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้
วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม
ควรได้รับคำแนะนำ ที่รัก สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ เคสวัสดีครับผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Action Game Show
ที่เรียกว่าหวานที่สุดในประเทศไทยของเรานะครับ

มีเดิมพันอยู่หนึ่งล้านบาท
สำหรับคู่รักคู่แรกของเราเนี่ยนะครับ
มักจะได้รับบทแค่เป็นนางร้ายเท่านั้น

มาดูกันว่าน่ารักกันขนาดไหนนะครับ

กีต้าสิริพิษนักแสดงสาวมากฝีมือ
ควงแขนมาพร้อมสามี คุณเตอร์ปริยะ
รักเริ่มจากเพื่อนฝ่ายหญิงเป็นสื่อกลาง
ไม่ต้องอ้างหวังเพราะฝ่ายชายก็มีใจ
เมื่อความสัมพันธ์สุขงอมก็พร้อมเข้าสู่งานวิวาห์
ชีวิตมีความสุขล้านลาเมื่อมีตั้งตาและเติมเต็ม

รับรองว่าชนะแน่นอนนะคะ

กับเกมแค่นี้สบายค่ะ

คู่ผมคบกันมาสิบกว่าปีแล้วครับ

เพราะว่าผมรักเมียผมที่สุดในโลกครับ
นี่แหละครับคู่รักคู่ที่หนึ่ง
ที่จะเข้ามาร่วมศึกในวันนี้ครับ

ขอต้อนรับเข้าสู่ศึกสุดที่รักของเรา

ผมเชิญนางร้ายอีกคนนึงมาเหมือนกัน
ดูซิว่าจะร้ายกาจหรือเปล่านะฮะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่รักคู่ที่สองของเรานะครับ

เปิ้ลภารดีหรือธัญญาธนัท
วงสวัสดิ์ประภาสามีสุดหล่อ
ต้องบอกว่าถึงไรก็รัก
มาเติมความรักและแรงใจ

และความรักที่ไหมก็ได้มาครอง
เพราะเราเนี่ยรักกันแล้วก็เข้าใจกันมากค่ะ

จะต้องไม่แพ้คู่ไหนแน่นอนค่ะ

และผมรู้จักภรรยาผมดีมากพอแน่นอนครับ

ที่จะเข้ามาร่วมศึกเพื่อพิสูจน์รักในวันนี้ครับ
เชิญครับสวัสดีครับคุณนิว สวัสดีครับเปิ้ลครับ ครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นภรรยาที่น่ารักมากชอบเอาแบบ

กี้นี่เป็นภาพลวงตาแน่ๆ
มาถึงก็มามีกราบสามีกันอย่างนี้ด้วยเหรอ?
พี่วิลลี่บอกว่าสามีมีไว้บนหิ้ง

เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยลูกต้องเข้าโรงเรียนใช่ไหมค

ค่าเทอมแสนแปดแสนแปด ขอบคุณมากครับคุณสามีช่วยกันดูแล
ก่อนอื่นเลยครับต้องถามกีต้าก่อนว่า

เพราะว่าหลังจากที่แต่งงานเนี่ยได้ไปที่อินเดียครับ
แล้วก็ไปไปไหว้พระ ครับ
แล้วผมก็ได้ไปที่ที่บริเวณไหว้พระครับ
แล้วก็เหมือนยกมือไหว้กราบขอบอกว่าเอ้ยถ้า เกิดกลับ มาต้นโ พ ที่ ต้นโพ อะค่ะ อ่า

นางก็ไปยืนสงบอยู่แป๊บนึงเราก็ไม่รู้ว่าทำอะไร
ก็นึกว่าตั้งจิตอธิษฐานอะไรอย่างนี้
แล้วก็ไปขอว่ากลับไปขอให้ได้ลูก
แล้วก็เลยได้ชื่อมาจากไหน
ก็ เมืองค่ะ มันเป็นเมือง เมือง
คยา พุทธคยา โอ้ชื่อน่ารักเลยนะมีความหมาย
ได้ผู้ชายดีอะโชคดีนะเนี่ยคนนี้
แล้วของคุณนี่สองคน มีชื่อ สองคนครับ

ตั้งตาและเติมเต็ม เติมเต็มไหมครับ ค่าเราเรียนเติมเต็มไหมครับ ครับ เติมเต็มค่ะ เต็มมาก ทุกวันนี้ห้าม
แน่นอนที่สุดครับเป็นพ่อเป็นแม่แล้วห้ามป่วยห้ามตายเลยนะครับ
แต่ว่าเรามาเข้าเกมกันเลยครับทดสอบกันว่าทั้งคู่นี้
ใส่ใจและรู้ใจกันมากขนาดไหนนะครับ
กับศึกลิ้นกับฟันกติกามีดังต่อไปนี้ครับ
กติกาศึกลิ้นกับฟัน

จะผ่านบทพิสูจน์กับสามคำถามทายใจ
ที่ต้องถูกต้องและตรงกัน
คู่รักคู่ใดใส่ใจและรู้ใจกันมากกว่า
ก็รับหัวใจสะสมไปเลย
ใจ ที่รัก เอาแล้วนะครับศึกลิ้นกับฟันได้เห็นแล้วนะครับ

ก็จะมาจากเรื่องราวในชีวิตของคุณทั้งคู่
เรามาเริ่มที่คู่ของคุณกีตาร์กับคุณเตอร์ก่อนเลยนะ

เรามีคำถามมาแล้วคุณสันนิษฐานได้เลยนะครับ
แล้วก็มาเลือกดูว่าคำตอบเนี่ยคุณคิดว่าอันไหนนะ
ข้อที่หนึ่งแบตเตอรี่
กับข้อที่สองแบตมินตัน
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณเลือกอะไร
แล้วคุณคิดว่าคำถามคืออะไรครับ
แบตเตอรี่ผมว่าไม่น่ามีแต่ถ้าพวกแบบว่าไอ้ไอ้ไอ้ที่ชาร์จแบตชาร์จแบตโทรศัพท์อะมี

แบดมินตันน่ะผมอะ เล่นแบดมินตันเกือบทุกอาทิตย์

คำตอบเนี่ยคุณกีต้าเขามีอยู่แล้วในซองนะฮะ
คุณเปิดอ่านเลยครับแล้วคุณจะต้องตอบตามนั้น

ย้อม

ข้ออ้างในการให้เบอร์โทรศัพท์คุณเตอร์แบบเนียนๆ ของคุณกีตาร์คือ
แบตเตอรี่มันหมดแล้ว
โอ้แล้วตอนนั้นคุณได้เบอร์แล้วเมมเลยเปล่า?
หรือคุณก็อยู่ในมิสคอลล็อกไปเฉย
คือ พอคุยกันวันนั้นเย็นนั้นก็เจอกันเลยฮะนัดเจอกันเลย

กินข้าวฮะ ผมก็ไม่รู้คุณ คุณเล่าไม่ชัดไง ทำไม
พี่วิลลี่ออกอาการมากนะฮะ นัดเจอกินข้าว นัดเจอกินข้าวก็คือว่าบอกเขา
เพราะว่าตอนแรกไปเที่ยวกันเนี่ยค่ะก็คือว่าดูเขายังไม่สนใจ
ทำไมยังไม่โทรมาสักทีอะไรประมาณนี้เราก็ไม่ได้อะไร

ยังไงบ้างอะไรประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าตอบช้าเหลือเกินเอออะไรประมาณกลัวจะ

เลยบอกว่าแบตเราจะหมด ให้โทรมาเครื่องเราละกัน แล้วหลังจากนั้นตอนนี้ อ่าแล้ว ไม่คืออายุก็สามสิบกว่าแล้วไง พี่ คืออันนี้ คือ ทางด่วนเลยนะ เออ เออเออ ไม่ได้

ไอติมมองหน้ากันมันก็ช้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เลยเป็นนอนกินไอติม ไม่ใช่ นอนกินไอติมดีกว่า
ก็เลยนัดเจอกันทานข้าวอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วก็แบบลองดูว่ามันโอเคไหม
แล้วผมอยากจะรู้ว่าตอนที่ตัดสินใจเป็นแฟนกัน
คู่เราเหมือนกับว่าไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องว่า

ก็เลยไม่ได้ต้องบอกว่า เป็นแฟนกันนะไม่ต้องบอก

สองสิบสองสิบสามเห็นไหมตอบไม่ตรงกันเลยสิบสองสิบสาม

จะเป็นครบรอบแต่งงานสิบปี

ปีหน้า ปีหน้าเราครบรอบพี่แต่งพี่แต่งเดือนมิถุ

มันจะต้องโดนของขวัญชิ้นใหญ่อีกแล้วครับท่าน

งานนี้กลับบ้านไปต้องเคลียร์อีกยาวล่ะครับ
ตอนนี้ก็ต้องมาดูอีกคู่กันบ้างครับ

คำตอบสองคำตอบมี
หมอดูกับหมอนวด
คุณคิดว่าสุดที่รักของคุณจะเลือกอะไร
แล้วคุณคิดว่าคำถามคืออะไรครับคุณนิวครับ
คำถามนี้ตอบดีๆนะครับคุณนิว
ตอบผิดไปเจอนางร้ายนอกจอแน่ๆครับ
คุณคิดว่าหมอนวดเนี่ยมันคำถามว่าอะไร?

แต่เขาเขาชอบตัวเขาเองเขาชอบ

หมอนวดคุณไม่เคยมีคดีความอะไรเกี่ยวกับหมอนวดใช่ไหม

แน่ใจที่สุดนะครับว่าคุณไม่เคยตกความลำบากเหมือนกับผมเนี่ยฮะคุณนิว
ถึงถึงผมไปเขาก็ไม่รู้อะพี่วิลลี่อย่างนี้ดีกว่า
ดู กล้าพูดอย่างนี้เลยเฮ้ย

เปิดดูคุณเคยให้คำตอบมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มาหนึ่งตรง คำถามจริงๆนะครับกับ
ตอบนะครับก็คือที่ปรึกษาก่อนตัดสินใจแต่งงานกับคุณนิว
คือ หมอดูครับไม่ใช่หมอนวด
เออ คือไม่ได้ไปเชื่ออะไรมากมายหรอก เออ

แต่งงานนั่นหมายความว่าคุณคบหากันมาอยู่แล้ว
แต่ว่าถ้าแต่งไปกับนิวเนี่ยเป็นยังไงบ้างชีวิต
ดูตั้งแต่ก่อนยังไม่คบกันเลยค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่เขาเริ่มจีบเราใหม่
ยังเลยตั้งแต่เขายังไม่เข้ามาในชีวิตเลย

จะมีผู้ชายลักษณะแบบนี้แบบนี้แบบนี้

และก็จะได้มีการแต่งงานแบบสายฟ้าแลบ

ใครจะเข้ามาในชีวิตอะไรอย่างนี้
แบบคงหายากแล้วแหละตอนนั้นอะไรอย่างนี้ค่ะ

คุณไปถามหมอดูป่ะว่าคนนี้คือเนื้อคู่คุณป่ะ

แต่เขาก็พูดทำนองว่าเนี่ยต้องแต่งภายในเดือนนี้นะ
เพราะถ้าไม่แต่งเนี่ยก็จะไม่ได้แต่งอีกแล้ว
บ้าหรือเปล่า เราไม่มี เวลาเลยเหรอ นี่คือเรื่องจริง เขา

คนนี้แหละใช่แล้วเลยแต่งเลยแต่งเลย เหตุผลคือถ้าถ้าเลยวันนี้ไปจะไม่ได้แต่งแล้วนะ เดี๋ยวก็จะไม่ได้แต่งอีกแล้ว ไม่ได้แต่งอีกแล้ว
ก็เลยแบบเออไม่คิดอะไรเลยค่ะ ไม่คิดอะไรเลย อ้างหมอดูป่ะเนี่ย กลัวเขาหลุดไป ฮะ
เลยแบบว่าหมอดูทักแล้วนะเราต้องแต่งแล้วแต่งเลยแต่งเลย
เดี๋ยวนี้ ตอน ใช่ก็เอาหมอดูมาอ้าง
ก็ขับรถไปแล้วมันชอบหลุดมันหงุดหงิด
แล้วเขาก็เลยบอกว่าส่งเบอร์มานะเดี๋ยวถึงบ้านแล้วเดี๋ยวจะแบบเออโทรไปบอกว่าถึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขับรถอยู่บนทางด่วนไม่ไม่ไม่ส่งกลับมาสักทีส่งเบอร์ไปเลย เออ
แล้วก็หลังจากวันนั้นที่คุยกันก็เจอกันทุกวันเหมือนกัน
แบบพี่ตั้งเตอร์ทุกวันใช่เลือกไม่ผิดแล้วนะ
เลือก ไม่ผิดแล้วไม่ต้องไปไหนแล้วขอเสียงปรบมือได้ไปก่อนนะครับหนึ่งคะแน อืมครับครับครับครับ ครับ
และคุณนิวก็โชว์ความรู้ใจทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์
คุณกีต้าจะตีเสมอได้ไหมก็ต้องมาวัดกันที่คำถามสถานการณ์กันล่ะครับ
สถานการณ์ก็คือถ้าเกิดว่าสามีของคุณเกิดสลับร่างกับคุณ
คุณคิดว่าสามีของคุณนั้นอยากจะไปโผล่ในสถานการณ์ไหน
ระหว่างหนึ่งปาร์ตี้สาวโสดริมสระน้ำของเพื่อนๆคุณ
หรือข้อที่สองคุณดันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ตอนไปขึ้นเงินเขาสลับร่างไปเป็นคุณแทน
เออเรื่องของความเซ็กซี่ริมสระน้ำหรือเรื่องของเงินทองลอตเตอรี่

คุณก่อนเลยคุณนิวพร้อมนะ

มันชัดมากเลยพี่ ถ้า ถ้าเป็น เออ

ผมอยากจะรู้ว่าทำไมคุณถึงเลือกตรงกัน
ผมสามารถออกนอกประเทศกับสาวๆได้เลยครับ

คุณไม่คิดว่าเขาจะจัดงานปาร์ตี้
ของสาวโสดริมคลองแสนแสบ
ทางนี้ทำไมคุณถึงได้คิดว่าเตอร์เนี่ยเขาจะไปเป็น หนึ่งหนึ่งในสาวโสดในสระว่ายน้ำจ๊ะ
เชื่อได้ว่ายังไงเขาก็ต้องเลือกข้อนี้ค่ะ
จากการนิสัยของเตอร์ที่คบกันมาสิบกว่าปี
เชื่อว่าคุณนิวและคุณเปิ้ลก็น่าจะดีได้
จริงเหรอ มีเคยคือ

คือจริงๆทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ไปไง

แล้วแล้วเพื่อนๆก็จะทักบอกว่านี่

ใส่แว่นดำน้ำตลอดเลย
แล้วทำไมไม่เลือกลอตเตอรี่อะ
ลอตเตอรี่ ถ้าเกิดวันนี้เป็นวันเดียวนี่พี่ใช่ไหม เออ ใช่
ถ้าลอตเตอรี่ได้มาปุ๊บยังไม่ทันใช้เลยต้องกลับมาเป็นคนเดิมแล้ว

คุณเคยจับโกหกสามีของคุณได้บ้างไหม?

จบปิดรายการถ่ายสามคู่ก็ไม่จบพี่
มีอยู่ครั้งหนึ่งไปเจอซ่อนไว้ในแบบกระเป๋ากระเป๋าสะพายค่ะ

คือไม่ได้เป็นปึกสามแสนนะพี่
คือแบบซองหนึ่งกระเป๋าตรงนี้อีกซองหนึ่งกระเป๋าตรงนี้
คือรวมๆแล้วแล้วเนี่ยได้ประมาณสามแสน
โอ้โหสามแสนอะเตอร์

คะแนนเป็นอย่างนี้นะครับคุณกีต้านะครับ

เดี๋ยวเรามาสนุกกันต่อนะครับ
ภารกิจต่อไปต้องมาลุ้นสองหัวใจนะครับ